กรณีที่พ่อเลี้ยงไป ฆ่าลูกเลี้ยงตายทั้งกลม
แล้วก็ไปกินยาฆ่าตัวตายหวังจะหนีความผิดสุดท้ายไม่ตาย
ตำรวจได้คุมตัวจะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้
สุดท้ายก็ต้องยกเลิกไปกลางคัน
เนื่องจากว่าไปพบกับทางญาติของผู้เสียชีวิต

ใช่ญาติก็โมโหแล้วก็มีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงด้วยนะคะ
ตำรวจหวั่นเหตุจะบานปลายออกไปนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชผู้กำกับการสนคันนายาว
ก็ระบุว่าการยกเลิกการคุมตัวนายภูมิใจเหลืองทองอายุห้าสิบเจ็ดปี
พ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุใช้ค้อนทุบศีรษะนางสาวนัญชยาจันทะโบคาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ลูกเลี้ยงที่ตั้งท้องแก่เจ็ดเดือนตายทั้งกลมในห้องนอนที่บ้านทาวน์เฮาส์สามชั้น
ย่านคลองสามวาเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมานะคะ
จำลองเหตุการณ์ตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหา
หลังจากญาติแล้วก็สามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินทางมาพูดคุยกับผู้ต้องหาในวันนี้
แล้วก็มีการโต้เถียงต่อว่ากันอย่างรุนแรง
ตำรวจเองก็เกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายนะคะ
ซึ่งหลังญาติเดินทางกลับไปตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปจำลองเหตุการณ์
ที่ชั้นสองของสถานีตำรวจแทนค่ะ
ซึ่งพร้อมกันนี้เนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์บอกว่า
เมื่อวานนี้รับตัวผู้ต้องหามาจากโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีประมาณสักห้าโมงเย็น
หลังจากที่ผู้ต้องหากินยาฆ่าหนูเพื่อหนีความผิด
โดยนำตัวมาสอบสวนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
เป็นการสอบสวนต่อหน้าทนายความเลยนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา

ก็เลยต้องมีการเฝ้าสังเกตอาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
โดยหลังเกิดเหตุนะคะผู้ต้องหาก็หลบหนีไปบ้านเกิดที่จังหวัดฉะเชิงเซา
แล้วก็ย้อนกลับมากรุงเทพอีกครั้ง
จนกระทั่งมีแม่ค้าค่ะไปเจอว่าผู้ต้องหานอนทุรนทุรายร้องโหยหวนอยู่
แล้วก็ไปเจอซองยาเบื่อหนูอยู่ใกล้ตัวด้วยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยพยายามฆ่าตัวตายมาครั้งหนึ่งแล้ว
ใช้สายไฟโรงแรมที่พักระหว่างหลบหนีมาช็อตตัวเอง
แต่ระบบตัดไฟมันทำงานค่ะเขาก็เลยไม่ตาย
นอกจากนี้ผู้ต้องหาเองยังร้องขอรับโทษประหารชีวิตเองด้วย
เพราะบอกว่าสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป

พนักงานสอบสวนจะคุมตัวนายภูมิใจผู้ต้องหาคนนี้

และคัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะว่าเป็นคดีอุกชะกันและสะเทือนขวัญค่ะ
ส่วนทางด้านของนายธนวัฒน์แก้วคำสอน

ก็กล่าวภายหลังการขึ้นไปพบกับผู้ต้องหาว่า
ผู้ต้องหาอยู่กินกับแม่ของผู้เสียชีวิตมานานถึงสิบห้าปี
โดยทุกคนในครอบครัวก็ไว้ใจมาโดยตลอด
ไม่คิดว่าจะก่อเหตุเพียงเพราะความโมโห
เขาต้องสูญเสียลูกแล้วก็ภรรยาไปอย่างไม่เป็นธรรม
จึงเรียกร้องให้ลงโทษสูงสุดประหารชีวิต
เพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับภรรยาและลูกค่ะ
กับกับเมียกับลูกผมแบบนี้ได้ยังไงอะ ไม่เลยไม่เลย ในวันนี้โทษสูงสุดที่ทางญาติต้องการ ผมไม่ทางเจ้าขอทางเจ้าที่เขาลงโทษให้เขา

นัญชยาก็ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดสัมมาชัญวาส
รือวัดใหม่ย่านซอยพระยาสุเรนสี่สิบแล้วก็จะชาปนกิจ
ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจ
ให้กับครอบครัวด้วยนะคะสำหรับผู้ที่สูญ